ส่วนประเด็นที่เรายังคงต้องตามกันต่อก็คือเรื่องของไวรัสโคโรนานะครับ
แม้ว่าการแข่งขันฟุตบอลหญิงในศึกคัดโอลิมปิกจะย้ายไปออสเตรเลียแล้ว
แต่ก็ยังคงต้องจับตาเพราะว่านักฟุตบอลของจีนก็ไปแข่งขันด้วย
และแน่นอนครับพอไปแข่งขันก็ต้องถูกกักตัวทำให้โปรแกรมการแข่งขันตอนนี้ถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ
แน่นอนครับว่าพอหลังจากเปลี่ยนโปรแกรมเนี่ยทีมชาติไทยนะครับก็จะต้องมีผลกระทบเช่นเดียวกัน
เพราะว่าทางการออสเตรเลียเนี่ยเขาสั่งให้กักตัวนักฟุตบอลอยู่ในโรงแรมจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับครับ
เพื่อกักกันไม่ให้เชื้อโรคแพร่ออกไปแล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ติดเชื้อนะครับ
ทำให้นัดแรกของไทยเนี่ยจากเดิมจะเจอกับจีนวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับก็จะขยับไปเป็นวันที่ หก กุมภาพันธ์
ส่วนทีมชาติจีนเนี่ยจากเดิมที่จะประเดิมสนามวันที่สามกุมภาพันธ์จะไปเริ่มประเดิมสนามวันที่หกกุมภาพันธ์แทนนะครับ
แล้วก็ไปสิ้นสุด สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับย้ำโปรแกรมของทีมชาติไทยแมตช์แรกนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงก็คือแมตช์แรกเนี่ยเราจะเจอกับไต้หวันก่อน
หลังจากนั้นวันที่ หก เจอกับจีน แล้ววันที่ เก้า เจอกับออสเตรเลียนะครับแล้วก็ปิดทัวร์นาเมนต์ไปในวันนั้นเลย ส่วนออสเตรเลียกับจีนเนี่ยแมตช์สุดท้ายจะแข่งวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ก็คือจบไม่พร้อมกัน ครับ ครับ